แต่ว่าวันนี้กลุ่มกรยานมิตรจังหวัดสตูนมีการมายื่นเรื่อง
ขอความเป็นธรรมให้กับพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
หลังจากถูกออกหมายเรียกเมื่อวานนี้
ในข้อหามร่วมกันฟอกเงินร่วมกันรับของโจรครับ
นายกมลชัยดิษระประธานศูนย์กรยานมิตรจังหวัดสตูน
พร้อมกับพวกรวม ยี่สิบ คน ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมให้กับ
พระเทพยานมหาหมุณีหรือหลวงพ่อธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ออกหมายเรียกในฐานะผู้ต้องหากระทำผิดฐานสมคบกัน
ฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจร
โดยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวนั้นไม่เป็นธรรมต่อ
พระเทพยานมหาหมุณีเหลืองหรือว่าพระธรรมชโยนะครับ
จึงได้ทำหนังสือเข้าร้องเรียนดังกล่าว
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมจากศูนย์ดำรงธรรม
ประจำจังหวัดช่วยปกป้องให้ความเป็นธรรม
โดยต้องการไม่ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ
ในคดีพิเศษที่ ยี่สิบเจ็ดทับสองพันห้า
หลังส่งหนังสือให้ศูนย์ดำรงธรรมแล้ว
กลุ่มชาวบ้านได้นำหนังสือร้องขอความเป็นธรรม
ส่งให้กับนางสาวจันทิมาบุญจันทร์
นักวิชาการศาสนาชำนาญการสำนักงาน
พระพุทธศาสนาจังหวัดสตูน
นายกมลชัยก็บอกว่าการไปยื่นหนังสือ
หลังจากยื่นเรื่องแล้วจะติดตามต่อไปว่า